จบศึกอาเซียนคลับนะครับแล้วก็กลับมาเจออีกรอบหนึ่งในการแข่งขันรายการนี้
ซึ่งก็เจอไทยเหมือนกันในเกมแรกด้วยนะครับ
เหมือนในสมัยที่แล้วในยุคของมิรวรรณรายวัช
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของงานแถลงข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยแหละครับ
มาโน่โพกิ้งก็บอกนะครับว่า จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ยากและต้องปฏิบัติตามกฎในการอยู่ในบับเบิ้ล
ต้องพยายามเตรียมตัวให้พร้อมทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจส่วนนักเตะในตอนนี้ก็แน่นอนทุกคนฟิตสมบูรณ์นะครับ
ไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บทีมงานศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูเกมของตีมอลมาแล้ว
เป็นทีมรุ่นใหม่ที่กล้าเล่นขยันและจะไม่ประมาทโดยเด็ดขาด
แต่ก็มีแผนในการเล่นที่เตรียมเอาไว้และซักซ้อมกับลูกทีมไปแล้วครับ
ส่วนทางด้านตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
หลังจากที่มีชื่อติดทีมชุดนี้นะครับถือเป็นการติดทีมชาติ
เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองปีนะครับนับตั้งแต่มีชื่อในศึกชิงถ้วย
พระราชทานคิงส์ครับเมื่อปีสองพันสิบเก้า นอกจากนั้นเจ้าตองก็ยังพูดถึง
กระแสดราม่านะครับที่บอกว่าตัวเขานั้นไม่ค่อยได้ลงเล่น
กับทางลูเวิลเลยนะครับแต่ว่ามีชื่อติดทีมชาติชุดนี้
โดยเจ้าตองก็มองว่าทุกคนนั้นต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะครับ
จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดการมาครั้งนี้ของทีมชาติไทย
คือต้องการที่จะเป็นแชมป์แต่ก็จะไปจุดนั้นได้
ทุกคนต้องโฟกัสในแต่ละแมชก่อนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงของเจ้าตองครับ
คือผมว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมครับผม
ซึ่ง ในเมื่อผมมีชื่อผมก็ผมก็ยินดีแล้วก็เต็มใจ
แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งซึ่งผมก็พยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองดีสุดเพื่อ
เพื่อที่จะตอบแทนทีมตอบแทนโค้ชแล้วก็อ่า

กองหลังจากแบงคอกยูเนเต็ดก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่
ชอบเล่นฟุตบอลในเกมบุกนะครับแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทีมชาติไทยก็
อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับเกมรุกนะครับซึ่งเข้าใจว่าแฟนบอลไทยนั้นชอบสไตล์ฟุตบอลแบบนี้นะครับ
แล้วก็ผู้เล่นดาวรุ่งอายุน้อยที่ฟอร์มดีจากในลีกนะครับแล้วก็นอกจากนั้น
ทีมชาติไทยก็ยังได้นักเตะที่ค้าแข้งในหลีกญี่ปุ่นอย่างชนะทิพย์แล้วก็ธีรทรมาร่วมทีมด้วย
เชื่อว่าจะนำประสบการณ์อันยอดเยี่ยมนะครับกลับมาช่วยทีมให้ก้าวไปสู่การเป็นแชมป์ได้นะครับ
โดยนักเตะไทยที่อายุน้อยที่สุดในชุดนี้นะครับนั่นก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับ
อายุ สิบเก้า ปีนะครับมาจากโอบีโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์ก
ส่วนนักเตะไทยที่อายุมากที่สุดในชุดนี้นะครับนั่นก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ
ส่วนเรื่องของทีมในสายเดียวกับไทยนะครับอย่างทางพม่าเนี่ยก็ไม่ได้มาแถลงข่าวในวันนี้
กับความพร้อมนะครับของทุกชาตินะครับซึ่งอองตวนเฮเนี่ยเขาก็ได้บอกว่า นักเตะพม่าเนี่ยติดโควิดนะครับ
ติดทั้งหมดเนี่ยสิบคนนะครับจากรายชื่อที่เดินทางมาแข่งขัน
ก็ทำให้ช่วงหลังเนี่ยเราไม่ได้ทราบข่าวของพม่าสุดท้ายก็เพิ่งมาทราบว่าเขาต้องกักตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
สภาพทีมจะพร้อมสำหรับการแข่งขันหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มีเกมเหมือนกันในช่วงพรุ่งนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอไทยนัดที่สองวันที่สิบเอ็ดธันวาคมวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่าทางสิงคโปร์เองเขาค่อนข้างจะเข้มงวดกับการคัดกรองเรื่องของแฟนฟุตบอล
เพราะว่าเดี๋ยวหลังสิบสี่เนี่ยเขาจะให้คนดูเข้าไปที่สนามได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอัตราส่วนเท่าไหร่
แต่พอมีข่าวแบบนี้ ผมว่าอาจจะยากอาจจะกลับมาแข่งขันแบบปิดอีกครั้งก็ได้นะครับ
ก็ต้องลุ้นกันนะครับสถานการณ์ของทีมเมียนมาร์นะครับ
แต่ว่าเรื่องของทีมเต็งนะครับที่ทางทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีเนี่ย
คัดสรรมานะครับที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับเต็งหนึ่ง
แน่นอนว่าเป็นเวียดนามนะครับแรงกิ้งค่อนข้างที่จะดีที่สุดเลยนะครับ
อันดับ เก้าสิบเก้า ของโลกแล้วก็ผลงานนี่ถือว่าสุดยอดมากๆ
ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสามด้วยนะครับ
ในปีนี้นับเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการนะครับ
ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เจ็ดนะครับ
ชนะอินโดนีเซีย สี่ศูนย์ ชนะมาเลเซีย สองหนึ่ง
ก็สาเหตุที่เจ้าเวียดนามเนี่ย
จะเป็นทีมเต็งหนึ่งก็เพราะว่าในรอบคันเลือกรอบ๓
แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะผ่านเข้าไปเล่นได้นะครับ

เหมือนตอนที่ไทยไปแข่งสมัยที่แล้วนะครับ
รอบสิบสองทีมเราก็โอ้กว่าจะได้แต่ละแต้มเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
แต่ว่าเรากลับมาในอาเซียนคลับเนี่ยเราก็เหนือกว่าคู่แข่ง
ซึ่งผลงานอย่างที่ทราบกันเราตกรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ
รอบสี่สิบทีมไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย
ส่วนผลงานนะครับก็ขาดเกมอุ่นเครื่องมาสมควรเหมือนกันนะครับในปฏิทินรอบนี้
เพราะว่าเราจัดการแข่งขันลีกกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ที่สำคัญการเตรียมทีมก่อนถึงศึกอาเซียน

ทำให้เป็นรองเวียดนามชัดเจนเรื่องของแมทฟิต
เรื่องของความคุ้นเคยในโกงในเกมต่างด้วยนะครับ
แต่ก็เชื่อว่า นี่คือนักเตะชุดที่สมบูรณ์ที่สุดของเราในรอบสิบปีเลยนะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นคู่ชิงในฝันไทยเจอกับเวียดนาม
อยู่ที่ว่าเราจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมในเกมรอบแรกแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับก็คาดการณ์กันว่าถ้าถ้าไม่ไม่ผิดแผนไทยก็จะเข้าเป็นอันดับหนึ่งของสายนะครับ
ส่วนสาย ต่อมาอย่างก็คือเวียดนามเวียดนามก็น่าจะเป็นที่หนึ่งของสายนั้นนะครับ
ส่วนอันดับสองของสายนั้นก็น่าจะเป็นทีมนี้นะครับ
ผลงานในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะครับ รอบสอง
มาเลเซียก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตานะครับผลงานในปีนี้หกนัด
แพ้ห้านัดชนะหนึ่งนัดเท่านั้นแต่ว่านัดเดียวที่เก็บชัยชนะได้นะครับ
เป็นนัดที่เจอกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมล่าสุดนั่นเองด้วยนะครับ
ถือว่าน่าจับตาเลยเพราะว่าสถิติที่น่าสำคัญก็คือไทยพบกับมาเลเซียมาห้านัดหลังสุดเนี่ย
เราไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้เลยนะครับก็ต้องไม่ประมาทแน่นอนนะครับในการเจอกับมาเลเซียครับ